ท่านผู้ชมครับ มาดูความคืบหน้านะฮะ
จากคดีที่มีหญิงเจ้าของร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่งนะครับ
ถูกแทงจนเสียชีวิตคนแทงก็คือลูกค้า

ลูกค้าที่มาเที่ยวที่ร้านแล้วก็ไปชอบเขาอะไปชอบเจ้าของร้านอะ

ค่ะทั้งที่เขามีครอบครัวมีสามีมีลูกอยู่แล้วอะ

ผู้ต้องหานี่ก็จับได้แล้วนะครับ
นายบุญเลิศกลั่นคำอายุห้าสิบสองปีนะครับเป็นผู้ต้องหานะครับ
ใช้มีดแทงนางสาวพกามาศแสงขำชื่อเล่นชื่อพึ่งอายุยี่สิบเก้าปีเท่านั้นนะฮะ
เป็นเจ้าของร้านคาราโอเกะชื่อว่าน้องมิ้นคาราโอเกะ
อยู่ที่ริมถนนชัยนาฏวัดสิงห์อำเภอเมืองชัยนาธนะครับ
ตำรวจ สอบสวนสืบสวนนะครับจนติดตามจับกลุ่มตัวนายบุญเลิศได้นะครับ
บุญเลิศเป็นลูกค้าที่มาเที่ยวที่ร้านบ่อยแล้วก็มา ชอบผู้ตายนะ
วันเกิดเหตุ ก็ไปใช้มีดที่เป็นมีดยาวสิบเอ็ดนิ้วแทงเขาแทงเข้าช่องท้องนะฮะ
ไส้ทะลักออกมาเลย จนเขาเสียชีวิตแล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
โดยอ้างว่าหึงหวงไม่ชอบเห็นเขาไปคุยกับใครอะไรยังไงนะครับ
ชอบเขาเนี่ยนะครับ ซึ่งทางญาติของนายบุญเลิศก็เกลี้ยกล่อม
มามอบตัวนะฮะแล้วก็พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพไปแล้วเมื่อวานนี้
โอ้โหตอนที่ไปเนี่ยถ้าเจ้าหน้าที่ไม่กันเนี่ยตายแน่
ใช่ค่ะนี่ค่ะ เนี่ยฮะ
นี่ฮะเมื่อวานนี้นะครับ แต่ว่าญาติของผู้ตายบอกว่าหน้าตาของนายบุญเลิศผู้ต้องหาก็ไม่ได้สะทกสะท้านอะไรเลยนะครับ

วันนี้ครับที่วัดบรมธาตุวรวิหารอำเภอเมืองชัยนาธนะครับ
ผู้สื่อข่าวทรัฐทีวีไปที่นั่นนะครับ
ครอบครัวญาติพี่น้องก็จัดพิธีศพให้ที่นี่นะครับ

สามีของผู้ตายชื่อว่านายก้องเกียจอายุสามสิบสามนะครับ
บอกว่าหลังเกิดเหตุเขาก็ได้ยินเสียงแววอยู่บ่อย
ก็เลยคิดว่าภรรยายังไม่ได้ไปไหน
เชื่อว่าวิญญาณอาจจะยังอยู่ที่ร้านคาราโอเกะที่เกิดเหตุ
เดี๋ยวจะไปเชิญวิญญาณตามความเชื่อ

ส่วนการเยียวยานะ ก็จะเรียกร้องเกี่ยวกับเรื่องของค่าเล่าเรียนของลูก
เพราะว่าภรรยาเป็นเสาหลักของครอบครัว
พอภรรยาเสียชีวิตไปก็ไม่รู้จะทำยังไงทีนี้นะครับ

อันนี้ก็จะต้องไปเรียกร้องเอาจากทางฝั่งของคนร้าย
ที่คนร้ายสารภาพแล้วอ้างว่าทำไปเพราะหึงหวง
แล้วก็โกรธที่ผู้ตายเนี่ย ไปพูดคุยกับคนอื่น
สนิทสนมกับคนอื่นเขาคิดว่า ไม่ใช่
เพราะว่าภรรยาเขาไม่เคยเกี่ยวข้องไม่เคยพูดหาพูดคุยคบหาอะไร
มีใจอะไรให้ด้วยเนี่ยไม่มีนะครับ
แต่สิ่งที่ทำเนี่ยก็ถือว่าโหดเยี่ยมเกินไปโหดร้ายเกินไปนะครับ
ก่อนหน้านี้น้องของคนร้ายก็เคยมาด่าทอที่ร้านเขา
มีการแจ้งความกันไปแล้วนะครับ
แล้วคราวนี้ก็บานปลายถึงขั้นฆ่ากันตาย
มาตามพ่อเขากลับตอนที่พ่อเขามาติดแฟนผมใหม่ๆมาด่าคอที่ร้าน แฟนผมก็ไปแจ้งความมาแล้วรอบหนึ่งก็อยากบอกว่าไม่ต้องห่วงอะไรหลับให้สบาย ลูกคนเดียวเดี๋ยวดูแลเอง ไม่ให้มาครับไม่ให้มาไม่ต้องขอขมา ทั้งตัวคนร้ายทั้งครอบครัวเลย ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องมาเลย ถ้ามาก็กลัวจะควบคุมไม่อยู่อะไร มีแน่ ถ้ามาก็อาจจะ มีแน่ๆครับ ต่างคนต่างอยู่ดีกว่าเนาะ เพราะเหตุมันเกิดไปแล้วใช่ไหม ใช่ครับ ก็ถ้าคนเขามีจิตสำนึกเขาก็ต้องช่วยเหลือบ้างในทางลูกของเขา นี่ฮะน้องชายผู้ตายที่จะเข้าไปเอาเรื่องคนร้ายวันทำแผนนะ บอกว่าถ้าจะมาขอขมาศพนี้ไม่ต้องมาเลยนะ
ไม่ใช่แค่ตัวผู้ต้องหานะ ญาติครอบครัวอะไรของผู้ต้องหาเนี่ยก็ไม่ต้องมาขอเข้ามาศพ เขาบอกเขาโกรธแค้นมากนะ
เหลือก็ว่ากันไปตามคดีความทั้งเรื่องของอาญาแล้วก็การเรียกร้อง
ชดเชยเยียวยาความเสียหายต่างเกี่ยวกับลูกชายของผู้ตาย
เพราะมันก็โหดจริงจริงภรรยาตัวเองก็ไม่ใช่ใช่
แอบชอบเขาไปหึงเขาไปแทงเขาตายอย่างเงี้ยโอ้โห เขาต้องมาตายเนี่ย